เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เสาร์สุดท้ายของเดือนกันยายนกันแล้ว
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปไวขนาดไหน

ชามเด็ดยกมาเสิร์ฟให้ฟินถึงหน้าจอ
ซึ่งวันนี้เราอยากให้คุณผู้ชมจอดรถไว้ที่บ้านค่ะ
เพราะย่านนี้เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดเพียบ
ชนิดที่เรียกว่าอิ่มจนต้องร้องขอชีวิตเลยล่ะค่ะ
ขอจัดไฮไลท์ชุดเล็กๆมาเรียกน้ำย่อยกันนิดๆก็แล้วกันว่าวันนี้
จะได้พบกับอะไรบ้าง อยากรู้จริงๆว่าในน้ำซุปใส่อะไรบ้างเนี่ยบอกได้ไหม ในนี้ ใส่อะไรบ้างจ๊ะไอ้ยาแสดงว่ามีหลายใจนะทำขายมาสิบหกปี ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับคุณจิ๊บ เจ็ด สิบปีโอ้โหเปิดที่ไหนเนี่ยเจ็ดสิบป ใส่หัวใจ คนขายเข้าไปค่ะ เจ็ดสิบปีแล้ว ค่ะ

คล้ายครับแต่ว่ามันจะมีความเด้ง
คือเหมือนกับมันมีเอ็นอะไรอยู่ในข้างในอะครับ

เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าแค่ไฮไลท์ยังกระตุ้นต่อมน้ำลายขนาดนี้
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมพิธีกรพร้อม
เราก็ออกสตาร์ทไปพร้อมกันเลย

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้น
ต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับวันนี้นะครับ
เราพาคุณผู้ชมมาเดินเท้าในย่านทาวินทาวน์นะครับ
ย่านที่เต็มไปด้วยหนุ่มสาวออฟฟิศชาวโปรดักชั่นทั้งหลายนะครับผม
แต่แน่นอนสิ่งที่เยอะไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือร้านอาหารครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแถวนี้เราจะพาคุณไปเดินเท้า
ชิมเมนูเส้นเด็ดกันครับร้านแรกนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมเป็นร้านที่ดังไปทั่วประเทศ
แถมดังไปต่างประเทศด้วยนะครับเพราะเคยติดหนึ่งในสามสิบร้านอาหารยอดเยี่ยมในเอเชีย
ในปี สองพันสิบสี่ นะครับผมมีชาวต่างประเทศเนี่ย
เดินทางมาทานมากมายนะครับแน่นอนเล่าเส้นเป็นเรื่องเราไม่พลาดครับ
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ทองคำครับสวัสดีครับผมแหม
ยินมาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของพี่ทองคำนี่ดังมากนะไม่ได้ดังเฉพาะในทาวนอินทาวน์
ดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว มันเป็นยังไงครับ เนี่ย โอ้ค่ะ
มีหนังสือที่ไหนเข้ามาถ่ายจากต่างประเทศอะ อ๋อหนังสือเป็นหนังสือท่องเที่ยวค่ะ
ของฮ่องกงค่ะ ของฮ่องกงเขามาถ่ายยังไงเขามารู้จักร้านเราได้ยังไง
คนที่ฮ่องกงค่ะมาท่องเที่ยวครับแล้วก็มาแวะทาน
อย่างนี้เขาก็จะพูดแล้วก็ปากต่อปากแล้ว ที่นู่นเขามีการจัดอันดับ อ๋อ
หนังสือที่โหวตเกี่ยวกับท่องเที่ยวที่เมืองไทย ค่ะ ค่ะ ครับ เราก็ติดอันดับด้วย
โอ้โหดีใจไหม แล้วหลังจากนั้นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากินร้านเราเยอะไหม ดีใจมาก
กินก็มีมาทุกวันค่ะมีมาเรื่อย ใช่ค่ะ เขามาตามหนังสือ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ สิบหกปีแล้วเริ่มต้นได้ยังไงเนี่ยมาเปิดได้ยังไงก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบหกปีค่ะ
สูตรก็เป็นเพื่อนค่ะ เพื่อน คนอุดรนะคะ เป็นเพื่อนเรา เราเป็นคนที่ไหนเนี่ย
อุดรไม่เกี่ยวกับเตี๋ยวเรือเลยนะแล้วเพื่อนเป็นคนที่ไหน?
เพื่อนก็อุดรแต่พอดีว่าได้แฟนเป็นคนปฐุมรังสิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อมันตรงนั้นขายก๋วยเตี๋ยวเรือเยอะ
ใช่ ก็เลยได้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมา ค่ะ แล้วเขามาสอนเราเหรอ เขามาสอนวันเดียวค่ะ
แล้วก็เราก็เคยอยู่ในครัวเราก็มาดัดแปลงให้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือประยุกต์ขึ้นมาประยุกต์ยังไงอะ
ก็จะแตกต่างกับก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปเลย จะเป็นพวกเนื้อตุ๋นเนี่ยเราก็ต้องมาตุ๋นจะออกสไตล์ของคนจีน
เราก็มาปรับปรุงจากสิ่งความรู้ที่เรามี ที่เป็นไทยไทยจะออกมาแบบมีตุ๋นมีอะไรมากขึ้นอย่างเป็นเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเนื้อลาย
เราชอบกิน เราก็ลองมาประยุกต์ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน่องลาย ค่ะเป็นที่มาที่ อ่า อ๋อ
อยากรู้จริงจริงว่าในน้ำซุปใส่อะไรบ้างเนี่ยบอกได้ไหม ใส่หัวใจคนขายเข้าไปค่ะ
ก่งอะ

จะมีเล้งนะคะ เล้งอ่า
ใช้เท้า แครอทหอมใหญ่

ซอสปรุงรสใบเตยอ่า

ที่มันข้นอย่างนี้ก็จะใส่นมสดลงไป
นมสดลงไปให้มันเข้มข้นแบบนี้นะ

ยืนข้างนี้หอมมากเลยนะครับเนี่ย
ที่ว่าเด่นอีกอย่างก็คือเรื่องของเนื้อตุ๋นของเรา

อันนี้ค่ะ อันนี้เนื้อตุ๋นนี่เราใช้เนื้อส่วนไหน
ส่วนน่องนะคะส่วนอันนี้เนื้อตุ๋นจะเป็นส่วนน่อง

หอมใหญ่ ซีอิ๊ว
แล้วก็น้ำตาลกรวดนิดหน่อยค่ะ อ่า

อันนี้สามชั่วโมง สามชั่วโมงใช้งานได้แล้ว
จะมีเต้าหู้ยี้มันจะรสชาติแตกต่างจาก

ตักขึ้นมาเนี่ยกลิ่นของความหอม
ของเนื้อตุ๋นนี่ก็ขึ้นมาเตะจมูกอีกแล้วนะครับ

เขาบอกว่าอีกอย่างที่เป็นจุดเด่นของทางร้านก็คือ

กากหมูเนี่ยเราจะเจียวเองทุกวันค่ะ
นี่เจอทุกวันนะแล้วต้องผสมอะไรเข้าไปไหม
ก็ต้องมีค่ะต้องมีเกลือ

แล้วก็กระเทียมเจียวแล้วก็ใบเตย

จากเนื้อตุ๋นแล้วกากหมูแล้วเรายังมีเนื้อส่วนไหนบ้าง

เลยเพราะนี่ชอบส่วนตัวใช่ไหมครับผม
เส้นมีเส้นอะไรบ้างครับเส้นก็จะมีเส้นเล็ก

เอาล่ะไหนวันนี้มาทั้งทีต้องลองชิมกันนะครับผม
ขอชิมก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อของคุณทองคำ

หน้าร้านไปถึงหน้าจอบ้านคุณผู้ชมจริง
เลยค่ะแต่ก็นั่นแหละไม่สามารถ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าหอมขนาดไหนน่าทานขนาดไหนละมุนขนาดไหน
ยกหน้าที่ทั้งหมดนี้ให้เฮียน็อตของเราก่อนแล้วกันนะคะ
เอาละครับพร้อมจะชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือคุณทองคำนะครับผม

อย่างนี้ก็จะเป็นน่องลายแล้วก็รวมพิเศษจะหกสิบค่ะ

ก็จะใส่พวกเนื้อลายเขาจะสั่งเนื้อลายส่วนใหญ่จะเนื้อลายล้วนล้วน อ่าฮะ
แพงนี้เท่าไหร่แพงสุดประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบค่ะ

ใส่ไปนิดนึงค่ะแล้วก็ทานไปด้วย

กากหมูนี่ทำยังไงทำไมมันถึงกรอบอย่างนี้
เราก็จะซื้อหมูมานะคะมันแข็ง

เจียวเลยใส่กับเกลือตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่กับเกลือ
เจียวน้ำมันออกให้หมด ค่ะ อืม

นี่เห็นอย่างนี้จากขนาดนี้เราเจียวจนเหลือขนาดนี้เลย

ถ้าเดือดพอถ้ามันน้ำมันหมดแล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ

คลุกเขาก็ใส่ใบเตยใส่ใบเตยด้วยค่ะ
แล้วก็ตักขึ้นมากรองน้ำมันออก

อย่างนี้ขายจานเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าบาทค่ะ สิบห้า

อย่างนี้จานเท่าไหร่ เกี้ยวทอดก็จะสามสิบบาท
บาทก็ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยเลยล่ะครับ

ก็จะมีเนื้อลายแล้วก็เนื้อตุ๋น
ลูกชิ้น แล้วก็ตับ ลูกชิ้น

เปรี้ยวหวานเผ็ดถ้าคนชอบกินเค็มมันแค่เติมเค็มเข้าไป แล้วก็ตัว ค่ะ

อ้าวอยากให้ชิมชิมเนื้อตุ๋นดีกว่า

ตั้งใจแต่คุณน็อตจะมาก็เลยตั้งใจทำเป็นพิเศษ
มันนุ่มแล้วมันก็มีกรุบกรุบใช่ให้เคี้ยวด้วย

กรอบอืมค่ะเนื้อน่องลาย
ค่ะอันนี้จะนุ่มเลยเนื้อลาย

ก็จะมีซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอืม
แล้วก็พริกไทยแล้วก็ คลุก

อืมใช่เนื้อน่องลายเขานุ่มจริงจริง

อุดรมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือ

ภูมิใจอยู่นิดนึงค่ะภูมิใจ
อีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกมีอาชีพ

นวลจันทร์หกสิบสี่นะคะสาขาที่สอง

อ้าวสาขานี้ล่ะทาวนอินทาวน์เปิดปิดกี่โมง?
ที่นี่เปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นค่ะ ทุกวันค่ะ เอ่อไม่หยุดค่ะ ทุกวันไหม ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ ไม่คิดจะไป
เที่ยวไหนเลยเหรอ ถ้ามาไม่เจอก็คือแม่ค้าเนาะ แม่ค้าสลบเนอะเดินทางมายังไงร้าน ถ้ามาจาก
เทพรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะโอเคก็มาถึงสี่แยกเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามา

ถ้าไม่เจอก็เสิร์ชดูในเน็ตได้นะคะ

สำหรับใครที่ไม่ใช่สายเนื้อตุ๋น

ที่นี่เขาก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูด้วยนะจ๊ะ

ก็มาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันดูนะคะ
ส่วนช่วงหน้าเราพักความข้นของซุปก๋วยเตี๋ยวเรือไว้สักแป๊บ
เพราะเฮียนัทของเราจะพาเดินเท้าไปพบกับก๋วยเตี๋ยวซุปสาย
ที่มาพร้อมลูกชิ้นปลาเต้นได้

ช่วงหน้ามาตำพร้อมกันต่อค่ะ

แล้วก็ปลาหางเหลืองค่ะ ทำไมมันเหนียวเด้งดึงอย่างเงี้ย เกิดจากการตีแล้วก็ความสดของเนื้อปลาเนี่ยแหละ